ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูเหตุเครื่องบินโจมตีธุรการของกองทัพอากาศเครื่องยนต์ขัดข้องนะคะ
ทำให้ต้องร่อนลงจอดฉุกเฉินบริเวณพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา
นักบินสองนายไปกับเครื่องบินลำนี้ช่างเครื่องหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าบอกก่อนว่าอาการล่าสุด พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเที่ยงที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ของกองทัพอากาศเครื่องยนต์ขัดข้องค่ะ
ระหว่างที่บินกลับจากปฏิบัติภารกิจในภาคใต้
เป็นการปฏิบัติภารกิจให้กับกองกำลังทางอากาศเฉพาะกิจที่เก้า
อำเภอบ่อทองจังหวัดปัตตานีมุ่งหน้า
สู่ที่ตั้งกองบินห้าสิบหกอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
จากเหตุขัดข้องนี้ทำให้ต้องลงจอดฉุกเฉินนอกสนามบิน
ตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลา
เพราะว่าลงไปจอดในป่าแบบนี้เลยแบบที่คุณผู้ชมเห็นเลยเนี่ยนะคะ
ชุดกู้ชีพกู้ภัยเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลังจากรับแจ้งเหตุรีบเข้าไปให้การช่วยเหลือนะคะ
เบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บสามราย
เรืออากาศเอกสรพลพาณิชย์สมัยอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เรืออากาศโทจักรพรรดิกันพาดชัยยงอายุ ยี่สิบห้า ปี
และจ่าอากาศเอกกิตติธรรมมาเจริญราชอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ทั้งสามคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคลองหอยโข่งนะคะ
เรื่องนี้พลอากาศโทพงศักดิ์เสมาชัยโฆษกกองทัพอากาศเปิดเผยว่า
เครื่องบินลำดังกล่าวมีนักบินสองนายค่ะมีช่างเครื่องอีกหนึ่งนายนะคะ
ก่อนเกิดเหตุตอน สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนักบินแจ้งเข้ามาขอลงฉุกเฉิน
จากเครื่องยนต์ขัดข้องแล้วก็ไปตกในช่วงเที่ยงพอดีนะคะ
จุดที่ตกเป็นพื้นที่ป่าใกล้กับสวนยางพาราของชาวบ้าน
ส่วนอาการของทั้งนักบินสองนายช่างเครื่องหนึ่งนาย
ตอนนี้ทั้งหมดอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ที่ต้องตามกันต่อคือสาเหตุที่เครื่องยนต์ขัดข้อง
ทางกองทัพอากาศน่าจะชี้แจงหลังจากนี้ต่อไปค่ะ